คุณผู้ชมคะตามกันต่อสำหรับกรณีเด็กชายวัยแปดเดือนที่หายตัวไปจากบ้าน
ที่จังหวัดนครปฐมตั้งแต่ห้ากุมภาพันธ์ วันนี้ยี่สิบวันแล้วนะคะ
คำตอบยังคงเป็นคำเดิมคือยังไม่รู้เลยว่าน้องอยู่ไหน
ยังไม่รู้ด้วยว่าน้องเป็นตายร้ายดียังไงแต่มันมีความคืบหน้าค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าตำรวจจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มแจ้งกับใครเรื่องอะไร
ค่อยไล่ไปดูนะคะแต่เบื้องต้นเอาเรื่องเด็กก่อน
เพราะวันนี้เนี่ยมีการระดมกำลังค้นหาในพื้นที่เพิ่มเติมอีกนะคะ
โดยเป็นพื้นที่ป่ารกร้างเพราะเขาบอกว่า มันมี พยานนะคะ
เห็นคนลักษณะคล้ายชายหญิงเดินไปที่บริเวณป่ารกร้างห่างจากบ้านของน้องไม่ไกลในวันเกิดเหตุ
เราส่งพิติกิติศักดิ์ลงพื้นที่เลยนะคะไปสำรวจตรงจุดนั้น
เขาบอกว่าจุดตรงเนี้ยไอ้ที่ว่าป่ารกร้างเนี่ย
มันเดินเท้าเข้าไปได้แล้วก็เดินจากบ้านของน้องมาเนี่ย
ไม่ไกล แถมยังทะลุไปแม่น้ำท่าจีนได้ระยะทางสองร้อยเมตรเท่านั้นเองค่ะ ครับ
ตั้งข้อสังเกตกันว่าหรือจะมีคนร้ายเอาเด็กไปทิ้งน้ำหรือเปล่า
ประกอบกับหลักฐานจากวงจรปิดจำได้ไหมคะ
ที่เขาไล่ตรวจสอบตั้งแต่ต้นหมู่บ้านยันท้ายหมู่บ้าน

ไม่มีรถต้องสงสัยผ่านเข้าออกหมู่บ้านเลยตั้งแต่กลางดึกจนถึงเช้าวันเกิดเหตุ
เราใช้ผู้สื่อข่าวที่เป็นผู้หญิงนะคะลองทดลองจำลองเหตุการณ์ดู
เรื่องต้นเนี่ยเอาทรายใส่กระสอบพับให้เป็นแนวยาวแล้วเอาเชือกมัดให้แน่น
ให้ลักษณะเนี่ยคล้ายกับเด็กนอนอยู่ในอ้อมกอดเหมือนอุ้มเด็กอย่างนั้น
แล้วน้ำหนักทรายเนี่ยเราวัดมาพอดีนะคะเก้ากิโลกรัมเป็นน้ำหนักตัวของน้องเท่ากันเป๊ะเลย
ร้างตรงนี้จากบ้าน แล้วโยนเด็กลงไป คือตรงนั้นเนี่ยมันมีบ่ออยู่ มันเป็นบ่อนะคะ ก็ลองยืนห่างจากบ่อประมาณสักห้าสิบเซนติเมตร แล้วทดสอบโยนกระสอบทรายลงไปในบ่อที่มีความลึกสามเมตร แล้วก็มีจอกแหนอยู่จำนวนมาก ครับ
ให้ผู้สื่อข่าวที่เป็นผู้หญิงโยนปรากฏว่าโยนออกไปได้ไม่ไกลค่ะกระสอบทรายมันตกที่หญ้ารกด้านข้างบ่อน้ำ เลยเปลี่ยนใหม่เพราะว่าพยานบอกว่าเห็นชายหญิงใช่ไหม ก็เลยลองให้ผู้ชายเป็นคนโยนบ้าง อืม ครับ
พอผู้ชายโยนนะคะปรากฏโยนตกน้ำได้นะ มันตกลงไปในน้ำ อ๋อนี่ผู้หญิงโยน ผู้หญิงโยนมันไปไม่ถึงอะค่ะเพราะว่าแรงไม่ได้
แต่พอให้ผู้ชายโยนอะมันตกลงไปในน้ำแล้วจากการสังเกตนะคะ นี่เห็นไหม
กว่าจอกแหน่เนี่ยจะค่อยเคลื่อนตัวกลับมาอยู่ชิดติดกันเหมือนเดิม

ถ้าหากว่ามันมีวัตถุลอยขึ้นมาบนผิวน้ำเนี่ย
จอกแหนจะไม่มีทางปกคลุมวัตถุนั้น

อะยี่สิบวันร่างก็ต้องลอย

จอกแหนจะไม่มีทางปกคลุมคือมันต้องเห็น
เราก็เลยไปสำรวจพื้นที่รอบบ้านของน้องนะคะ
ในรัศมีระยะหนึ่งร้อยเมตร

มีการนำโดรนค้นหาไปแล้วเมื่อวานนี้
แล้วก็เป็นจุดที่พ่อเด็กเคยลงสำรวจ
จุดที่สองลักษณะเป็นแอ่งน้ำลึกสองเมตรอยู่ตรงข้ามบ้าน
จุดที่สามอยู่ตรงข้ามถนนสองเลนเป็นจุดที่เมื่อกี้นี้เราเอากระสอบทรายทดลองโยนนะคะ ครับ
และจุดสุดท้ายอยู่ติดกับจุดที่จำลองเหตุการณ์
ซึ่งตรงแถวนั้นเนี่ยมีคลองที่ชื่อว่าคลองท่อไหลผ่านไปยังแม่น้ำท่าจีนด้วย
ซึ่งก็ไหลผ่านไปยังจุดที่มีการใช้แบ็คโฮขุดเมื่อวานอะที่ไปถางหญ้าเกลี่ยหน้าดินนะคะ
แล้วเขาบอกว่าแถวนั้นน่ะมันยังมีพื้นที่รกร้างอีกสามจุดด้วยนะ
จุดแรกอยู่ติดกับบ่อน้ำแรกที่พ่อเด็กเคยลงค้นหา
จุดที่สองอยู่ติดแม่น้ำท่าจีนที่เคยเอาโดรนบินจับความร้อนค้นหาแล้ว
และจุดสุดท้ายยังไม่เคยค้นหาเลยคือกอไผ่ริมคลองท่อติดกับแม่น้ำท่าจีนค่ะ
ส่วนนอกเหนือจากจุดตรงนี้เนี่ยก็เป็นบ้านเรือนของประชาชนหมดแหละ
ครับผมนี่คือ สาม จุดนะฮะการ ค้นหาในวันนี้ก็ทำทุกทางครับ ค่ะ
ทั้งบินโดรนทั้งการค้นหาทางน้ำทางบกแล้วก็มีพิธีทางความเชื่อด้วยนะครับ
ไล่ตามกันมาแบบนี้คุณผู้ชมครับปฏิบัติการค้นหาเด็กหายจะสามสัปดาห์แล้วนะฮะ
เจ้าหน้าที่ครับประสานทีมกู้ชีพเอาเครื่องตัดย่ามาตัดบริเวณหลังบ้านของเด็ก
ตรวจหาสิ่งผิดปกติด้วยนะครับเนี่ยฮะหญ้าที่มันรกก็จะได้ให้มันเลี่ยน
ให้มันลาบเรียบแบบนี้นะฮะนี่ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเพราะว่ามีชนวนเหตุน่าสงสัย
บริเวณจุดดังกล่าวอาจจะมีหลักฐานตกอยู่หรือเปล่า อาจจะมีเบาะแสบ้างละนะ อืม
แล้วก็มั่นใจว่าเด็กต้องอยู่บริเวณนี้แต่สุดท้ายก็ไร้วี่แววครับ
ช่วงบ่ายครับ บินโดรนสำรวจบริเวณป่าด้านข้างของบ้านของเด็กครับ
ถางย่าเมื่อวาน แล้วก็ไม่เจอภาพมุมสูงที่โดรนบินเนี่ยฮะคุณผู้ชมคุณมิ้น

ต่อมาเจ้าหน้าที่นำเรือลงค้นหาต่อบริเวณคลองท่อ
ซึ่งเป็นจุดเชื่อมต่อมาจากแม่น้ำท่าจีน
ห่างจากบ้านของเด็กสองร้อยเมตร
แล้วก็เคลียร์เห็นไหมครับนี่คืออุปสรรคฮะ

เข็นเคลียร์ผักตบชาวาออกจากจุดต้องสงสัย
แล้วไปเจอแพมเพิร์สของผู้ใหญ่สองชิ้นฮะ
แพมเพิร์สของผู้ใหญ่สองชิ้นไม่พอไปเจอผ้าปูที่นอนลอยอยู่ในน้ำ
เอาผ้าดังกล่าวขึ้นมาเขาบอกโอ้โหกลิ่นมันเหม็นมากเลย
เจ้าหน้าที่เอาไม้เขียผ้า
แล้วปรากฏว่าข้างในมันมีซากของเน่า
คุณผู้ชมครับซากดังกล่าวคือมันมีเนื้อหนัง
มันมีขนคล้ายกับคนหรือเปล่า
ตรวจสอบอย่างละเอียดครับ ดูให้ดีและถี่ถ้วน
เป็นซากแมวตาย เป็นซากแมวตายที่ถูกห่อด้วยผ้า
แล้วเอามาโยนทิ้งไว้ อ้าว ไม่ใช่คน
เจ้าหน้าที่ค้นหาต่อจุดนี้รวมแล้วประมาณสามชั่วโมง
ก็ยังไม่เจอหลักฐานใดเพิ่มเติม
เหล่านี้คือภาพหลักฐานที่ไปเจอ
แต่ยังไม่ได้เกี่ยวข้องกับการหายตัวของเด็กครับ
โมงเย็นช่วงเย็นที่ผ่านมาครับ
ชาวบ้านนำทูบสิบหกดอกมีนมเปรี้ยวน้ำแดงขนมน้ำดื่ม
แล้วก็อมยิ้มเหมือนขนมที่แบบเด็กเขาชอบ
เจ้าหน้าที่เขาเอามาเสร็จปั๊บแล้วบอกว่า
ให้ผู้ชายที่เกิดวันพฤหัสสบดีเป็นตัวแทนทำพิธี
เพื่อบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณริมคลองตามความเชื่อ
หวังว่าจะได้เจอตัวเด็กโดยเร็ว
อันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ

เจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยอบตหินมูลครับ
คุณพินโยอายุ สี่สิบหก ปีบอกว่าตั้งแต่เด็กหายตัวไป
ชาวบ้านแล้วก็อาสาทุกคนออกติดตามหาเกือบทุกวัน
เกือบสามสัปดาห์ก็ยังไม่เจอ
ถ้าหากมีการเสียชีวิต
หรือว่าศพถูกฝังดินมันก็ต้องได้กลิ่นบ้างแหละ
แต่จากการตรวจสอบในพื้นที่ยังไม่พบรอยขุดดินใหม่
หรือหากมีการนำไปทิ้งในน้ำแล้วใช้ผ้าห่อเอาไว้

คืออย่างน้อยก็ต้องมีกลิ่นมันก็ต้องเห็นซากเห็นอะไรบ้าง

จุดที่น่าสงสัยที่สุดก็คือแม่น้ำท่าจีน
ซึ่งอยู่ติดกับชุมชนมีบ้านเรือนประชาชนด้วย
แล้วมีผักตบชาวาอยู่เยอะมากอย่างที่เห็นเห็นไหมฮะ

ค้นหาหลายชั่วโมงก็ยังไม่พบความผิดปกติ
ไม่เป็นไรพรุ่งนี้วางแผนค้นหากันใหม่
สันนิษฐานของตำรวจก็คือคาดว่าเด็ก
น่าจะอยู่ห่างจากบ้านตีวงล้อมนะฮะ
รัศมีไม่เกินสามร้อยเมตร

ที่สงสัยก็น่าจะเป็นชายแม่น้ำ
เพราะว่าตรงนี้คือมันเดินไปติดแม่น้ำท่าจีนได้อย่างนี้
แล้วมันมีอีกอย่างหนึ่งคือชายตลิ่ง
มันมีพวกผักโป่งมีพวกย่าเนี่ย

ไป พื้นแม่น้ำประมาณสักสามเมตรได้

ซึ่งเราสงสัยตรงจุดนี้เพราะว่ามัน
อาจจะมีการเอาไปโยนตรงนี้ใช่ไหมพี่

แต่จริงแล้วเนี่ยคือผมบอกไว้ตรงนี้เลย

แต่เราพยายามช่วยกันค้นหา
ทางทางด้านทั้งบกแล้วก็ในน้ำด้วยครับ

เพราะว่าเขาเช็คกล้องเช็คอะไรแล้วอย่างนี้มันก็ยังไม่เจอไม่เจอรถต้องสงสัยหรืออะไรประมาณนี้
ในขณะเดียวกันนะครับวันนี้ครับช่วงสายที่ผ่านมา
คุณเอกลักษณ์หลุมชมแขครับเป็นหัวหน้าศูนย์ข้อมูลคนหาย
เพื่อการต่อต้านการค้ามนุษย์จากมูลนิธิกระจกเงา
ก็เดินทางไปที่บ้านของนายพอพาน
ไปพูดคุยสอบถามบางประเด็นครับแล้วก็คุยกับพ่อของนายพอพาน
ในรายละเอียดบางอย่างที่เปิดเผยไม่ได้นี่นะครับ
ส่วนกระแสข่าวที่มีข่าวบอกว่าแม่ของเด็กหายไปช่วงตีสามวันที่เกิดเรื่อง
ตำรวจยืนยันว่าเป็นเรื่องจริง ตอนนี้เร่งตรวจสอบว่าไปไหนยังไง
ที่สำคัญในวันนี้นะครับ รองผู้การจังหวัดนครปฐมครับ ออกมาให้ข้อมูลบอกว่า
ตรวจสอบหลักฐานแล้วพบว่าวันที่เกิดเหตุช่วงประมาณตีห้าแม่ของเด็กไม่ได้อยู่บ้าน
แต่ไปอยู่บริเวณป่ารกร้างติดแม่น้ำท่าจีน
ใกล้กับจุดที่แบ็คโฮไปถางย่าจำได้ใช่ไหมครับ

เมื่อวานไปถางแล้ววันนี้โดรนบินขึ้นแล้วก็ดูมุมสูงด้วยนั่นแหละฮะ
จุดนี้ก็นำเจ้าหน้าที่ค้นหาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อดคล้องกันกับหลักฐานกล้องวงจรปิดที่ชุดสืบเขาได้มา
พบว่าในช่วงเวลานั้นมีผู้หญิงหนึ่งคนเดินออกมาจากบ้าน
แต่ก็เห็นไม่ชัดนะว่าเป็นใคร
ทีนี้มีกระแสข่าวอีกครับบอกว่าวันนี้ตำรวจพาตัวแม่ของเด็กไปสอบปากคำ
แล้วเห็นว่ารับสารภาพแล้ว รองผู้การจังหวัดนครปฐมยืนยันว่าไม่จริง
ยังไม่ได้มีการสารภาพใดๆวันนี้แม่ของเด็กซึมและเครียด
เพราะต้องคืนมอเตอร์ไซค์ให้ครอบครัวของนายพอพานไป
รถเป็นชื่อของนายพอพานครับ และพ่อเป็นคนค้ำประกัน
ครอบครัวของนายพอพานก็เลยขอให้แม่เด็กเอารถมาคืน
เนี่ยฮะมอเตอร์ไซคันนี้
วันนี้แม่ของเด็กเห็นว่าไปไหว้พระกับครอบครัวด้วย
ถึงขั้นว่ามีท้าสาบานด้วยนะ สาบานเหรอคะ?

ส่วนเรื่องการแจ้งข้อหากับแม่เด็กเนี่ยคงต้องหาเด็กให้เจอก่อน
และตรวจสอบว่าเด็กยังอยู่ดีหรือไม่อย่างไร
เชื่อว่าการหายตัวไปของเด็กนั้น
ไม่น่าจะมีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องนี้นะครับ
นี่ก็คือข้อมูลล่าสุดจากทางตำรวจในวันนี้นะฮะ
ไปถามแม่เด็กกันหน่อยดีกว่าเพราะว่า

ไหนตำรวจจะออกมายอมรับด้วยว่าแม่เด็กก็ไม่ได้อยู่บ้านจริง
แม่เด็กยังคงยืนยันเหมือนเดิมนะคะว่า
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการหายตัวไปของลูก
แล้ววันนี้อย่างที่คุณคิงบอกไปสาบานมาแล้วเรียบร้อยที่วัดกลางบางพระ
นักข่าวก็ถามว่าอ้าวแล้วที่ตำรวจเขาออกมาพูดล่ะว่าน้องอะ
อยู่ตรงป่ารกร้างใกล้กับแม่น้ำท่าจีนที่อยู่ห่างจากบ้านไปสองร้อยเมตร
เรื่องนี้น้องจะว่ายังไงในเมื่อตำรวจออกมาให้สัมภาษณ์ชัดเจนอย่างนั้นเลย
แม่เด็กบอกว่าไม่เคยไปค่ะที่กล้องวงจรปิดเห็นว่าช่วงเวลาตีสามถึงตีห้า
มีคนเดินออกมาจากบ้านเนี่ยหนูขอยืนยันว่าหนูไม่ได้เดินออกมาแน่นอน
คืนนั้นหนูอยู่แต่ในบ้านแล้วก็ลุกมาชงนมให้ลูกกินสองครั้ง
คือตีสามกับตีห้าแต่ถ้าตำรวจจะเอาภาพวงจรปิด
ที่เห็นคนเดินออกมาจากบ้านว่าเป็นหนูเนี่ยหนูอยากขอดูหลักฐานจากตำรวจเหมือนกัน
ว่าใช่หนูจริงไหม เพราะว่าหนูยืนยันว่าหนูไม่ได้เดินออกมา อืม
ตอนนี้เนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดหนูอยากให้หาลูกหนูให้เจอโดยเร็ว
เพราะถ้ายังไม่เจอก็กังวลใจว่าจะถูกตำรวจแจ้งข้อหา
ในฐานะที่หนูเป็นแม่แต่ดูแลลูกไม่ดี ถ้าจะถามว่าลูกอยู่ไหน
หนูตอบไม่ได้หนูไม่รู้ว่าลูกอยู่ไหน
หนูไม่ได้เป็นค่ะ ถึงแม้จะเพิ่งถูกพาไปตรวจประเมินสภาพจิตใจ
แต่หนูก็ยืนยันนะคะว่าไม่ได้เป็นไซโคพาส ก็ยืนยันแต่ว่าเราไม่มีส่วน

ขายอะคือมันก็เรียกว่าไงอะ ถ้าเกิดหนูขายอะหนูจะเลี้ยงไว้ทำไม จริงๆนะพี่คือหนูไม่ไม่เลี้ยงไว้ตั้งแต่เล็กๆเลยก็จะโอเคกว่านะ คุณผู้ชมครับเดินทางค้นหากันต่อครับ

ปรากฏว่ามีหมอดูจากนนทบุรีมาที่บ้านหลังที่เกิดเรื่องด้วยฮะ

มาที่บ้านหลังนี้แล้วก็นัดหมายให้แม่เด็กมาหาด้วย
หมอดูคนนี้บอกว่ามีประชาชนส่งข้อความไปที่เพจ
ให้เดินทางมาช่วยการค้นหาเด็กหน่อย
หมอหนึ่งเนี่ยพูดคุยกันกับแม่เด็กว่าวันที่เกิดเรื่องเกิดอะไรขึ้น
แม่เด็กก็ให้ข้อมูลเหมือนกับที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อนั่นแหละครับ
จากนั้นหมอดูก็เลยถามว่าเออขออนุญาตนะคุยส่วนตัวได้ไหม

เขาก็เลยพากันไปคุยสองคนในห้อง
สื่อไม่ได้ตามเข้าไปนะฮะเลยไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกัน
ระหว่างที่สื่อมวลชนและชาวบ้านกำลังรออยู่ข้างนอกปรากฏว่า
พ่อของแม่เด็กก็คือมีศักดิ์เป็นคุณตาเนาะ
ตาของเด็กเดินทางมาด้วยกัน
โวยวายอยู่หน้าบ้านแล้วพยายามเรียกลูกให้ออกมาแล้วกลับบ้าน
เพราะไม่อยากให้ลูกสาวมาให้ข้อมูลกับทั้งตำรวจนักข่าวและร่างทรงอะไรทั้งนั้น
บอกว่าอยากให้ลูกได้พักผ่อนจะได้มีสมาธิในการค้นหาลูกต่อไป
สื่อก็พยายามอธิบายให้คุณพ่อฟัง
บอกว่าทุกคนเป็นห่วงน้องเขามากนะ
ห่วงหลานคุณตามากนะอยากให้ช่วยตามหาทุกทางกันนั่นแหละ
พ่อไม่พอใจครับบอกว่าเดี๋ยวตามหาเอง
แล้วหลุดปากมาเหมือนจะบอกว่ารู้ว่าเด็กอยู่ที่ไหนด้วยนะฮะ
จังหวะนั้นทุกคนแบบตกใจแล้วส่งเสียงฮือฮากันมากเลย
ก็เลยพยายามถามว่าถ้ารู้เนี่ยบอกได้ไหมล่ะว่าอยู่ที่ไหน
แล้วคุณพ่อเขาจะว่ายังไงเดี๋ยวดูเหตุการณ์ช่วงนั้นหน่อย
ฮะ ข่าวลงไปยี่สิบคำมันไม่ถูกต้อง ไปคุยข้างนอกก่อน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
ฟังนะนิ่ม
ไม่ต้องให้ใดทั้งสิ้น ให้จบ หลานเหลือแล้วผมผมหาเอง แล้วจะเจอหลาน จะเจอหลานไหม
รู้แล้วไปหาตรงไหน อ้าวพ่อรู้ พ่อ หาตรงไหนอะ พ่อทำไมพูดแบบนี้ล่ะพ่อ
ผมบอกไม่ได้แต่ผมหาจนรู้ไง รู้แล้วบอกตอนนี้เลยคนอื่นจะได้ไม่ต้องมาเหนื่อยกันแบบนี้พ่อพ่อ เลย ใช่ ไอ้หลานผมเดี๋ยวผมว่าขี่รถหาของผมเองไม่ต้องยุ่ง เขาหากันทั้งตำบลไง พ่ออย่าพ่อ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

ทำอะไรมันเกินไปไง มันไม่ได้เกิน
คือคือนึกออกไหมคุณคุณคุณฟังผมนะผมไม่ได้เมานะ
บางที นักข่าวคนนู้นมานักข่าวนักข่าวคนนี้มา
มันบีบลูกผมเกินไปไง
นี่คือคุณพ่อตาของเด็กนะฮะ

ยืนยันว่าไม่ได้เมา แล้วก็เป็นความรู้สึกที่พ่อห่วงลูกสาวอะ
นักข่าวมาบางทีแล้วอาจจะทำให้ลูกสาวพ่อเครียด

และจะได้มีแรงในการตามหาหลานกันต่อ
ไม่อยากให้นักข่าวมากดดันแต่ประโยคที่บอกว่า

ประโยคนั้นแหละฮะทุกคนเลยตกใจก็เลยพยายามถาม
แต่เจ้าตัวก็ไม่ได้อธิบายอะไรไปมากกว่านั้นนะฮะ
ค่ะ ทีนี้ดูความคืบหน้าเรื่องของการแจ้งข้อกล่าวหากันหน่อย
เพราะว่าหลังจากที่ตำรวจเนี่ย
เอาโทรศัพท์มือถือของแม่เด็กมาตรวจสอบ
เมื่อวานนี้เห็นแชทแล้วใช่ไหม ที่แม่เด็กกับพ่อเด็กคุยกันแล้วบอกว่านั่นแหละคือหลักฐานสำคัญที่ทำให้พ่อเด็กอะถูกจับข้อหาจัดให้มีการซื้อประเวณี ทีนี้ปรากฏว่าไล่ไปดูในแชทข้อความในมือถือแม่เด็กอะค่ะ ครับ อืม
โอ้ยมันโยงไปหลายคนเหมือนกันนะมันมีหลายคนเหมือนกันนะคะที่เคยซื้อบริการแม่เด็ก ล่าสุดมีผู้ชายคนนึงนะคะ ก็มาพบตำรวจสภ.บางหลวงรับทราบข้อกล่าวหาแล้วซึ่งก็คือข้อหาเดียวกันกับลุงจอจานเพื่อนสนิทพ่อค่ะ ฮะ
ก็คือกระทำชำเราเด็กอายุไม่ต่ำกว่า สิบห้า ปีและพรากผู้เยาว์นะคะ แต่เบื้องต้นเนี่ยผู้ชายคนนั้นเขาโทรมาขอเลื่อนตำรวจบอกว่าขอเลื่อนไปพบวันอื่น ยังไม่เข้ามาในวันนี้
ส่วนการค้นหาเด็กนะคะก็อย่างที่เราเล่ากันไปตั้งแต่ต้น เจ้าหน้าที่ทำงานทุกวันและทำงานอย่างเต็มที่ใช้ทั้งโดรนตรวจจับความร้อนค้นหาในป่าเดินเท้าถางป่าค้นหาทางน้ำ ยังไม่เจอร่องรอยอะไรเลย
เบื้องต้นตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ขยายผลออกเป็นสองประเด็นเลยนะคะประเด็นหลักแรกเลยก็คือตามหาตัวน้องให้เจอว่าน้องอยู่ไหนเป็นตายร้ายดียังไงและสองขยายผลเกี่ยวกับบุคคลที่เคยซื้อบริการของแม่เด็กค่ะตำรวจบอกว่ารวบรวมข้อมูลเอาไว้หมดแล้วนะคะ